ท่านผู้ชมครับเราไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ให้นะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งแถวรัฐนาธิเบศนะฮะ

มีนักศึกษานุ่มคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาไปหาเพื่อนนะ
แต่พอไปถึงเนี่ยกลับถูกคนทำร้ายร่างกายนะครับ
พยายามจะเข้ามาทำร้ายร่างกายหาว่ามียาเสพติดไม่ให้ตรวจบัตรประชาชน
เขาอ้างว่าเป็นตำรวจกับเป็นผู้จัดการคอนโดนะฮะ
ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ

ไปยืนนี่ พี่ผมพวกผมไม่ได้ทำอะไรพี่

ผมมาหาน้องปกติพี่ เฮ้ยพี่พอแล้วพี่
เพื่อนผมไม่ไหวแล้ว พี่
ผมไม่ไหวแล้ว พี่ผมขอเถอะพี่
พี่ตบหน้าผมอะ ก็เนี่ยต่อยตัวตัวแล้วเนี่ยไม่ใช้ปืนขู่เนี่ย แล้วทำไงอะสนุกท้าย

ได้ได้

แล้วไงคาไหมล่ะคาใจป่ะ ไม่ใช่พี่คือ พี่ไม่น่ามาทำพวกผมพี่ พี่น่าจะคุยกับพวกผมก่อน เออ พี่น่าจะคุยกับผมดีๆก่อนนะเออเรื่อง
ชายที่ถูกทำร้ายเนี่ยถูกเตะถูกต่อยจนน่วมนะฮะแล้วก็ตกบันไดมาสิบกว่าขั้นของคอนโดแถวรัตนาธิเบศนะครับ
นนทบุรีนะเพื่อนเนี่ยเป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้แต่ก็จะถูกผู้ชายคนนึงเนี่ยกันไว้เอาปืนขู่ไว้ว่าห้ามเข้ามายุ่งเพื่อนเลยถ่ายคลิปแล้วก็พยายามร้องขอให้อย่าทำร้ายเพื่อนเขานะครับ
คนที่ถูกทำร้ายนะครับคนที่ถูกซ้อมชื่อนายกิติพัฒน์เปียรักษาชื่อเล่นชื่อตะ
อายุยี่สิบสามปีนะครับคนที่ถ่ายคลิปเพื่อนเขาชื่อนายณนัชวัฒน์หัตถกิจอายุยี่สิบห้านะครับ
หรือว่าอาร์ตนะครับชื่อเล่นชื่ออาร์ตสองคนนี้นะฮะเราได้ไปคุยด้วยแล้วนะครับ
เอาเรื่องของอาการเจ็บก่อนที่ถูกทำร้ายของตะนะตะนี่ใบหน้าบวมปูดนะครับ
ตาซ้ายนี่เลือดคลั่งเลยนะฮะแล้วก็ตาขวาก็ช้ำ

ศีรษะก็กระทบกระเทือนนะครับร่างกายนี้ฟกช้ำไปหมด
ตะบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยคือช่วงเย็นหนึ่งกันยายน
เขาขี่จักรยานยนต์ไปที่คอนโดเนี่ย
เพื่อจะไปหาเพื่อนจะไปถามเรื่องเรียน
เนื่องจากเขายังติดวิชาอยู่สี่วิชา

ไปเจอผู้ชายสองคนอยู่หน้าลิฟท์ชั้น
คนหนึ่งก็เสื้อยืดสีดำกางเกงยีน
นะครับอีกคนก็เสื้อยืดสีดำแถบแดงมีตราตำรวจกางเกงขาสั้น
เดินมาหาบอกเป็นตำรวจกับผู้จัดการคอนโด

แต่คนที่ทำร้ายเขาเนี่ยหาว่าเขาพกปืนมาด้วย
เขาก็ให้ดูแล้วเปิดเสื้ออะไรให้ดูว่าเขาไม่มีอาวุธ

ชักปืนมาขึ้นลำข่มขู่แล้วก็เตะต่อยเขาอย่างบ้าคลั่ง

อีกคนนึงก็ยืนคุมเชิงอยู่แล้วห้ามไม่ให้เพื่อนเขาเข้ามาช่วย
เขาก็เดินขึ้นมาสองคนแล้วก็เดินถือปืนมาขึ้นขึ้นขึ้นลำมาเลย
แล้วก็เดินขึ้นมาจี้ผมบอกเฮ้ยมึงพกอาวุธเหรอผมก็เปิดชายเสื้อกับเพื่อนผมอะ
บอกผมไม่มีอะไรเลยผมมาตัวเปล่าครับผมมาแค่หาน้องผม
เขาก็ไม่ฟังเขาก็เอาปืนใส่อีกมือนึงแล้วเขาก็ต่อย
ต่อยผมล้มเสร็จปุ๊บเขาเตะซ้ำเลยเตะหน้าผมลุกขึ้นมาผมจะกันใช่ไหมครับ
เขาก็ล็อกคอผมสะบัดผมล่วงบันไดตกมาประมาณสิบกว่าคันนะครับ
คือพอซ้อมจนน่วมแล้วเนี่ยอาร์ตกะตะบอกว่า
ผู้ชายสองคนนั้นให้เงินมาห้าร้อยบาทบอกว่าเอาเป็นค่ายาไปหาหมอ
ถ้าจะรีบแจ้งความแล้วก็ไปเลยนะไม่กลัวหรอกเพราะว่าเขาเป็นตำรวจ
ทีแรกจะไม่รับเงินแต่ก็ถูกข่มขู่ให้รับนะครับก็เลยกลัวจะถูกทำร้ายอีก
ก็เลยรับมาแต่ว่าก็ไปแจ้งความนะครับที่สพรัฐนาธิเบสนะครับ
แล้วก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลมาแล้ว อาร์ตคนที่
ถ่ายคลิปนะครับพยายามบอกให้เขาหยุดทำร้ายเพื่อนเนี่ยแต่เข้าไปช่วยไม่ได้เนี่ย
ก็เล่าเหตุการณ์เอาไว้นะครับเดี๋ยวไปฟังนะฮะ ตอนที่เพื่อนผม

ก็คือมาหาเพื่อนมาคุยเรื่องเรียนกลับถูกผู้ชายสองคนอ้างเป็นตำรวจกับผู้จัดการคอนโด
จะมาตรวจเรื่องของอาวุธกับสิ่งผิดกฎหมายซึ่งเขายืนยันว่าไม่มีนะครับ
จากนั้นก็ถูกเตะต่อยทำร้ายนะครับโดนไปคนหนึ่งอีกคนนึงก็ถูกห้ามให้มาช่วยก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วความจริงมันเป็นยังไงนะครับทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียนะฮะผู้สื่อข่าวของเราไปที่คอนโดแห่งนี้นะฮะ
แล้วก็ไปตามหาผู้ชายในคลิปสองคนนะครับ ไปเจอนะครับคนนึงเนี่ยคือดาบตำรวจชูเกียรติเจริญธง
อีกคนนึงชื่อนายวราวุฒิสัตยาลักษณ์ นายวราวุฒิเนี่ยอายุสี่สิบเอ็ดเป็นหัวหน้ารอปภเป็นคนที่ทำร้ายในตะนะครับ
นี่แล้วก็มีทนายความอยู่ด้วยนะครับดาบตำรวจชูเกียรติเนี่ยเล่าว่าอย่างนี้ ตัวเขาเนี่ย เป็นผู้จัดการคอนโดจริงนะ
พอเขารู้เรื่องจากชาวบ้านที่บอกนะครับว่ามีเด็กตีกันแล้วก็วิ่งหนีเข้ามาในคอนโดเนี่ย
เขาก็ไปเจอวัยรุ่นสองคนนี้แล้วตอนไปเจอสองคนนี้ทำท่าจับที่เอวคล้ายกับมีปืนติดตัว
ตัวเขาซึ่งเป็นผู้จัดการคอนโดด้วยนะครับต้องดูแลความปลอดภัยให้กับลูกบ้าน
ก็เลยไปตามหัวหน้ารอปภคือนายวราวุฒิให้ไปตรวจผู้ชายสองคนนี้ด้วยกัน
แล้วก็ไปเจอที่ชั้นเก้า ก็ไปเจอในตะกับในอาร์ตยืนอยู่หน้าลิฟต์ขอตรวจบัตรประชาชน
ในอาร์ตเนี่ยเอาให้ดูในอาร์ตนี่คือคนถ่ายคลิปแต่ในตะคนที่ถูกซ้อมเนี่ย
ไม่ให้ดูบัตรประชาชนแล้วก็พูดจาไม่ดีใส่ด้วยอันนี้ดาบชูเกียรติเขาอ้างนะฮะ
แล้วก็บอกว่าจากนั้นก็มีปากเสียงกันแล้วในตะก็ท้านายวราวุฒิที่เป็นหัวหน้ารอปภคอนโดของเขา
ท้าชกกันตัวต่อตัว แล้วเหตุการณ์ก็เป็นไปตามคลิปนี่แหละ
คือพอในตะเนี่ยท้าชกตัวต่อตัวแล้วสู้ไม่ได้นะครับ
อาร์ตจะเข้าไปช่วยเขาก็เลยห้ามในอาร์ตเอาไว้เพราะเห็นว่าท้ากันตัวต่อตัวนะครับ
อาร์ตก็เลยแอบถ่ายคลิปเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ
เขาไม่รู้ไล่ตีกันมาไงแล้วแม่เขาบอกว่ามันก็หนีไปตรงนู้น
พี่ก็ต้องดูแลตึกอาคารของผมชีวิตและความปลอดภัย
เขาวิ่งกลับมาเขาไปไล่ตีกันเสร็จเขาวิ่งกลับมา
เสร็จแล้วเขาก็ขึ้นไปชั้นเก้า พี่ก็ขึ้นตามไปกับรอปภหัวหน้ารอปภ.
เสร็จแล้วก็ไปมีเรื่องกันที่ชั้นเก้าก็ชกกัน

พี่ก็พกปืนอยู่แล้ว แต่พี่พกพลาสติกวันนั้นน่ะพี่ไม่ได้พกปืนจริง
เด็กสองคนก็เดินมาตรงนี้เสร็จแล้วไอ้สองคนนี้แหละไล่ตีเขาแล้วก็วิ่งไปแล้วก็วิ่งตามกันออกไปไปฝั่งนู้น
แล้วมันก็เดินมาบอกมือแตกเลยเนี่ยปล่อยมันว่างี้ แล้วมันก็เดินเข้ามาในนี้
ไม่ดีใส่ก่อนแล้วถูกท้าต่อยตัวต่อตัวแล้วก็ตามอย่างที่ในคลิปนั่นแหละ
เข้าใจผิดเข้าใจผิดเข้าใจผิดเพราะว่าคิดว่าน้องๆเขาขึ้นมาเขาเขาไล่ตีขึ้นมาแล้วก็ แต่ณวันนั้นเหมือนเป็นการท้าตัวต่อตัว เราก็เลย ต่อสู้ตาม ตาม แล้วเขาสู้ไม่ได้ อ่าใช่ใช่ ถูกต้อง ใช่ ใช่ใช่ ก็เขาถามนั้นแต่เขาสู้ไม่ได้ก็ลงคลิปลงอะไรไปก็เดี๋ยวนี้เข้าใจกันแล้วเราเข้าใจกัน นี่คือเรื่องราวจาก
ทั้งสองฝั่งนะครับทุกผู้ชมครับเอาเป็นว่าฝ่ายฝั่งที่ถูกทำร้ายเนี่ยเขาแจ้ง
แล้วนะครับทั้งสองฝ่ายนะครับเจ้าหน้าที่ก็ให้เจรจากลายเกลี่ยกันสุดท้ายก็จับไม้จับมือ
นี่ฮะขอโทษกันเรียบร้อยเจ้าของคอนโดก็มามอบเงินค่าทำขวัญค่ารักษาพยาบาล
ให้กับคนที่ถูกทำร้ายเนี่ยสองหมื่นบาทบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน
เอาเป็นว่าจากนี้ไปเนี่ยก็ถือว่า จบกันนะฮะเรียบร้อยนะครับ
แต่ว่าทางคอนโดบอกว่าเขาก็ต้องเข้มงวดกวดขันกันต่อไป
แต่ว่าเรื่องของการทำร้ายร่างกายเนี่ยฝ่ายของนายวราวุฒิหัวหน้ารอปภก็ถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายไป
เรื่องอาวุธปืนที่ใช้ข่มขู่อะไรพวกนี้ก็ตรวจสอบแล้วเจ้าหน้าที่บอกเป็นบีบีกันนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น